คราวนี้มาดูผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่าเธอโดนหลอก
โดนหลอกให้ไปทำงานเหมือนกับลวงแล้วก็โดนกักขังอยู่ในห้องพักนั้นน่ะ
พยายามที่จะขอความช่วยเหลือนะ
ส่งข้อความบอกแฟนแล้วนี่นี่เห็นไหม
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยบุกไปถึงบ้านหลังนั้นเลย
จังหวะที่พยายามจะช่วยเหลือนะเปิดบ้านมาเจอเจ้าของบ้านใช่ไหม
ผู้หญิงคนที่โดนหลอกน่ะวิ่งหนีออกมาแล้วมาเป็นลมหมดสติอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ยสภาพของเธอนะคะเราเรียกเธอว่าคุณพรละกัน
พยายามแบบตบเบาที่แก้มให้เธอแบบมีสติรู้ตัวนะคะ
นี่หนีออกมาจากห้องพักนะแล้วญาติญาติแฟนหนุ่มก็พัดพัดพัดพัดพัดให้
เอายาดมให้ดมพยายามจะให้จิบน้ำนวดปลายมือปลายเท้าให้
ไม่รู้ว่าคุณพรโดนวางยาหรือเปล่าหรือว่าโดนข่มขู่อะไรมา
เพราะว่าตอนที่ถามเนี่ยนะเธอหวาดกลัวมากเลย
แล้วพูดแต่ว่าอะไรรู้ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ตลอดเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะได้รับแจ้งจากลูกเพจ
บอกว่าอยากให้เพจช่วยหน่อย
น้าสะพ้ายโดนขังอยู่ในห้องพักแถวดินแดง
ทีนี้เพจก็เลยประสานกับตำรวจค่ะที่สอนอดินแดงเลยให้เข้าไปตรวจสอบ
ที่ห้องแถวห้องพักตรงนี้อยู่ในซอยตลาดศรีทองคำ
ตอนไปถึงนะเจอกับเจ้าของบ้านคุณผู้ชม
ในพงศ์วัยห้าสิบปีเนี่ยเขาเปิดประตูออกมา เออ
แล้วก็ถามแหละว่านี่มีการขัง ลูกจ้างแรงงานอะไรอยู่หรือเปล่า
ตัวในพงศ์บอกว่าไม่มีไม่มีไม่ได้ขังอะไรทั้งนั้น
ตอนนั้นน่ะกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะ
ปรากฏว่าคุณพรวิ่งออกมาจากประตูบ้านเลย
แล้วพอวิ่งออกมาได้ไม่ไกลสักประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ไปเป็นลมหมดสติอยู่ข้างสนามฟุตบอลนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ตัวในพงศ์เจ้าของบ้านเขาจะอ้างว่ายังไง
เดี๋ยวเอางี้อยากให้ฟังจากปากของในพงศ์เขาเองละกันค่ะ
เขาจะมาเองได้ไงคะเขาไม่ได้มาเองค่ะ
เขาไม่มาเองไงเขาเรียกรถแท็กซี่ใหม่แต่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาเรียกรถแท็กซี่มาก็จริงค่ะ แล้วทำไมไม่ไปส่งที่บ้านนะคะ

ก็ที่นี่ว่าบ้านผม แล้วเขาทำไมต้องกลัวขนาดนั้นด้วยอะ
กลัวยังไงตอนนี้อยู่ไหน

กลัวอะไรผมอะน้องเขาทำอะไรหรือเปล่า แล้ว ไม่ค่ะ

นี่คือเอาจริงนะในพงษ์เจ้าของบ้านนี้อ้างว่าไงรู้ไหม

แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยนัดเจอกันกับพรเมื่อวาน

แต่พอที่สมัครงานมันปิด
ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านนี้ก่อนละกันไม่ได้หลอกลวง

อันนี้คือสิ่งที่ในพงศ์เจ้าของบ้านบอก

คุณผู้ชมฟังดีนะในพงศ์เนี่ย
ที่เป็นเจ้าของบ้านบอกเขาเนี่ยเป็นแฟนพร

แต่พอไปถามในเอนามสมมุติคนนี้แหละ

ตกลงใครเป็นแฟนพรกันแน่เนี่ย
เอบอกว่า เอเนี่ยคบกับแฟนสาวก็คือพร

ตอนนี้จริงพรเขาตั้งคันอ่อนด้วยนะ
ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยก็มีการหางานผ่านแอปพลิเคชันไลน์
จนพรเขาไปเจองานเป็นงานดูแลผู้สูงอายุแถวปากเกร็ด

ไปไปมามากลับพบว่าอ้าวทำไม แฟนไปโผล่ที่ดินแดงล่ะ
ทีนี้นายเอก็เลยพยายามโทรติดต่อกลับไป
แฟนสาวก็คือพรบอกว่ากลัวปวดหัวโดนขังอยู่ในบ้าน
ทีนี้แหละเอก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือครับ
นี่เอาจริงนะคุณผู้ชมฟังมาถึง ตรงนี้แล้ว เรื่องนี้มันแปลกเนี่ย รู้สึกว่ากลัว แบบว่ากลัวเขาแล้วไง
เดี๋ยวต้องตามต่อแน่พี่เบิร์ตที่บอกว่างงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
จริงก็มีข้อมูลจากทางตำรวจด้วยนะ
เพราะว่าไปถามทางตำรวจที่สอบปากคำพงเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาน่ะคบหากับพรมาจริง
แล้วเวลาเมื่อกี้เอบอกว่าเป็นแฟนกันมาเท่าไหร่นะ ปีหนึ่ง
ปีนึงใช่ไหมพงก็บอกว่าผมก็คบกับเอเออผมก็คบกับพรมาเนี่ยประมาณปีนึงเหมือนกัน
เวลามันพอกันเลยแล้วไม่ใช่แค่คบเฉยนะ
ผมโอนตังค์ให้พรใช้เนี่ยรวมแล้วก็เป็นหมื่น
กระเป๋าน่ะผมก็ซื้อให้กับพรใช้เหมือนกัน
วันนั้นน่ะพรนั่งแท็กซี่มาหาผมที่บ้านเอง
ไม่ได้ขังอะไรเลยอะไม่เชื่อถามชาวบ้านสิ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้ชาวบ้านบอกว่าอ๋ออ๋อเห็นเห็นว่าผู้หญิงนั่งแท็กซี่มา
แล้วก็มาลงที่หน้าบ้านในพงศ์จริงจริง ใช่ มาเองเลยเหรอ
แล้วตอนที่ฝ่ายหญิงลงมาน่ะพงศ์ก็ยังออกมาต้อนรับ

คือมารับแฟนสีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
ไม่ได้เห็นมีฉุดกระชากลากถูเข้าไปในบ้านอะไรเลย
ครับ เออ เอาล่ะสิคุณผู้ชม
เอาล่ะสิฟังมาถึงตรงนี้แล้วสรุปเรื่องมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นโลกสองใบของใครหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
ไม่น่าจะจบแค่นี้ต้องตามต่อแล้วนะคะทีนี้เออ